คราวนี้ต้องตั้งใจฟังเลยเฉพาะสาว
ถูกต้องเพราะว่าสาวน้อยสาวใหญ่เนี่ยทั่วทั้งเมืองตรังเลยนะคะ
เขากำลังถ่ายรูปเซลฟี่กับตำรวจหล่อบอกต่อด้วยนะคะ
ตำรวจคนนี้ก็คือผู้กำกับเทนค่ะ
แล้วผู้อำกับเทนเนี่ยเขาเป็นดาราชื่อดังด้วย
หลายคนไม่รู้นะว่าผู้กำกับเทนเนี่ยเป็นดาราแล้วก็เป็นตำรวจจริงเพราะว่าชอบรับบทบาทเป็นตำรวจ

โอ้ อาฮา มาดแมน
นี่แฟนของใครกันเอ่ย
ขนาดนั้น ร้องเพลง
คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพว่าชาวบ้านที่นั่นเขาแบบว่ากรี๊ดขนาดไหน
เพราะฉะนั้นน้องใบตองทำท่ากรี๊ดให้ดูหน่อย

สิเอาดู คุณไม่พากนะ
เสียงแมนมากเลยต้องหวานกว่านี้ไหม

นี่แหละเป็นยังไงเห็นไหมว่ากรี๊ดกราดเกลียวกราวกันขนาดไหน
นะคะก็สร้างความฮือฮาดีอกดีใจให้กับประชาชนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเลย
หลังจากที่พันธุ์ตำรวจเอกจตุรวิทย์คชน่วมหรือว่าผู้กำกับเทนนะคะ
อายุสี่สิบเอ็ดปีแล้วโอ้ยังหล่อคมเข้มอยู่เลย
ย้ายมาจากดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับการสามกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว
ดำรงตำแหน่งผู้กำกับการเก้ากองบังคับการตำรวจน้ำกันตังคนใหม่ค่ะ
ทำเอาชาวบ้านพากันเซลฟี่กันเนืองแน่นไปหมดเลย
บรรยากาศนี่ก็เป็นบรรยากาศวันที่เข้ารับตำแหน่งวันแรกก็คึกคักเป็นพิเศษนะคะ

มีผลงานทางการแสดงมายาวนานกว่าสิบปีแล้วคุณผู้ชม

ทำให้สื่อมวลชนจับจ้องไปพื้นที่ทำข่าวกันอย่างคึกคักเลย
จากหลายคนไม่รู้จริงว่าผู้กำกับเทนเนี่ยเขาเป็นตำรวจตัวเป็นจริงนะคะ
เพราะว่าคุ้นชินกับบทบาทการแสดงละครแต่ว่าผู้อำกับเทนเนี่ยเขาชอบเล่นเป็นตำรวจ
คุณสังเกตไหมเออนี่ก็เลยติดภาพว่าเป็นดารานักแสดงหรือเปล่า
ชีวิตจริงก็เป็นตำรวจด้วยนะคะ
เมื่อผู้กำกับการตำรวจน้ำคนใหม่เนี่ยเดินทางมาถึงการตังปุ๊บ
ก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งเลยนะคะมีการเดินทักทายกับตำรวจทุกนายด้วยนะคะ
นี่อันนี้เป็นพิธีปฏิญาณตนนะคะ
การเดินทางมารับตำแหน่งผู้กำกับการตำรวจน้ำกันตรังครั้งนี้
ก็ได้รับความสนใจจากชาวบ้านเป็นอย่างมากเลย เดี๋ยวไปดูกัน เขาคงอยากจะให้ให้ตำรวจน้ำเนี่ยมีรูปลักษณ์ไปอีกแบบหนึ่งในการที่จะดูแลนักท่องเที่ยวในการที่จะเป็น service mind เปลี่ยนพฤติกรรมของ ของตำรวจในในมุมมองของของนักท่องเที่ยว เพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ย
เวลาไปไปคอนเสิร์ตหรือไปอะไรก็ตามเนี่ยก็จะมองว่า ภาคใต้สถานที่ท่องเที่ยวภาคใต้เนี่ยค่าครองชีพสูง ตรงนี้เนี่ยตำรวจน้ำก็จะต้องเข้าไปช่วยดูละ ว่าโอเคเรือเรือประกอบการเรืออะไรก็ตามเนี่ยมันแพงเกินจริงไหม
เพราะว่ามันจะทำให้ประชาชนเข้าถึงตำรวจได้ง่ายขึ้น
แล้วก็ดูเหมือนว่าตำรวจจะเป็นมิตรกับประชาชนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
รู้สึกดีใจมากที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น
ทั้งจากเพื่อนร่วมงานแล้วก็จากคนในพื้นที่ด้วยนะคะ
เข้ารับตำแหน่งวันแรกนะคะขอให้สนุกกับงานนะคะ